สิบหกนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะคะ
ในช่วงนี้จะให้คุณผู้ชมได้ดูการทำงานของตำรวจป่าไม้ค่ะ
ซึ่งเขาก็มีการสำรวจตรวจสอบความเรียบร้อยที่เกิดขึ้นในบริเวณป่าเนี่ยนะคะ
มีการเอาโดรนไปบินเพื่อที่จะตรวจจับความร้อนหาผู้บุกรุกป่าสงวนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วจังหวะแจ็คพอร์ตจริงค่ะตอนที่บินโดรนเนี่ยค่ะ
ปรากฏว่าไปเจอนะคะปัญหาหมอเอ่อ
โอ้โห หลักฐานคาตาคาโดรนจริงจริง นะคะนี่ค่ะ โอ้โหนี่
นี่ถ้าลงไปข้างล่างใหญ่มากนะเนี่ย
คือเขาจะไปดูไฟป่าสำรวจไฟป่า
แต่ปรากฏสิ่งที่เจอเนี่ยโอ้โหนี่มันกลางป่า
มีการมาทิ้งขยะแบบนี้นะคะ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นำกำลังเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์คือโดรนเนี่ยค่ะ
บินสำรวจพื้นที่ป่าสงวนที่ตำบลแสนไหตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่
มีการลักลอบจุดไฟเผาป่าเป็นจำนวนมากเลยนะคะมีรายงานเข้ามาแบบนี้
ปรากฏว่าก็บินโดรนไปนะคะไปเจอผืนป่าตรงจุดนึงเนี่ย
ถูกแพ่วถางทำเป็นบ่อขยะเนื้อที่กว่าหนึ่งไร่สองงาน
แล้วจังหวะที่ไปเนี่ยค่ะรถคันนี้มาพอดีแล้วกำลังโอ้โหถ่ายเทขยะ
แม่กำลังกำลังทิ้งกันอย่างคือคิดว่าไม่มีใครเห็นอะครับ
แต่โดรนอยู่ข้างบนไงนะคะปรากฏว่าพอเขาเจอตรงนี้
เขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่ รถขยะและผู้บุกรุกเนี่ย
ออกไปจากพื้นที่แล้วเพราะเห็นโดรนนะคะก็เลยไหวตัวทันแล้วก็ออกไป
ทีนี้พอไปดูพื้นที่เนี่ยค่ะเนี่ยพอลงไปดูจากพื้นที่ด้านล่างเนี่ย
มันกว้างจริงนะตรงนั้นเป็นป่าทึบอะ
แต่มันถูกเพิกถางจนกลายมาเป็นบ่อขยะแบบนี้ค่ะเป็นลานกว้าง
กลายเป็นที่ทิ้งขยะเผาขณะขยะขยะขนาดใหญ่กลุ่มควันมันก็เลยปกคลุมเป็นจำนวนมาก
ครับ นะคะพันตำรวจเอกอริยพลสินสอนรองผู้บังคับการตำรวจปทศบอกว่า
เดี๋ยวก็จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานตามตัวคนทำผิดมาลงโทษ
อันนี้คือข้อหาความผิดเกี่ยวกับการแพ่วถางบุกรุกยึดถือครอบครอง
ใช้พื้นที่ที่เกิดเหตุให้เป็นจุดทิ้งขยะเป็นการทำความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ด้วยนะคะ
อันนี้เป็นหนึ่งในปฏิบัติการในโครงการตรวจปรามจับในพื้นที่ห้ามเผานะคะ ครับ
เขาก็จะมีการเอาเทคโนโลยีต่างๆมาใช้กับรถสายตรวจใน สิบเจ็ด จังหวัด ตรวจจับความผิดปกติในพื้นที่ป่าสงวนนี่แหละค่ะ
แล้วก็โดรนก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งแล้วก็เจอจริงนะคะ
จะตรวจไฟไหม้ป่าการบุกรุกเผาป่าแต่มาเจอเป็นแบบนี้เลยค่ะ
นี่แหละค่ะบ่อขยะขนาดใหญ่เลยค่ะ นี่ขนาดหนีแอบขึ้นมาทิ้ง แล้วนะเนี่ย นะฮะ อืมอืม ค่ะ